มาดูอะไรที่มันแบบทำให้หัวใจมันชุ่มชื้น
ไปดูเรื่องของคู่รักกันหน่อยที่เขาเนี่ยเพิ่งจะเข้าสู่ประตูวิวาสามีภรรยาป้ายแดงไง
ก่อนที่เขาจะทำงานเข้าพิธีวิวากันเนี่ยนะเขาก็ต้องมีพิธีแต่งงานถูกไหม

มันไม่เคยมีประสบการณ์แต่งงานไงก็ต้องตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดา

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยว่าแต่ละคู่รักเขาตื่นเต้นน่ารักกันขนาดไหนติดตามในตลอดข่าวขำขำ ตลอดข่าวขำขำ
วันนี้มีเรื่องราวของคู่แต่งงานสามีภรรยาป้ายแดงมาฝากกันว่ากันว่าการแต่งงานที่เกิดขึ้นแต่ละคู่ก็อยากจะจัดแค่ครั้งเดียวและอยู่กันจนแก่เฒ่าเพราะฉะนั้นแต่ละคู่เขาก็เกิดอาการตื่นเต้นบ้างทำตัวไม่ถูกบ้าง และคู่ที่เรารวบรวมมาฝากมีอาการอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ

ที่บ่าวสาวคู่แรกเป็นเรื่องราวอากับกิริยาของฝ่ายชาย
ที่ขอโชว์ความภาคภูมิใจ
ให้กับแขกที่มาในงานได้ประจักษ์แก่สายตาและเป็นพยาน
ว่าแต่ความภาคภูมิใจของเขาคืออะไร

บอกให้เข้าใจว่าอาการอย่างผมเขาไม่เรียกว่ากลัวเมียเขาต้องเรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารักไม่ทำให้ผมไม่ทำให้ไม่สบายใจทำให้เมียอยู่ได้ในทุกๆวั น Okay.
เป็นยังไงล่ะครับอกผายไหล่ผึง
เพื่อนปรบมืออืออึ้งกันทั่วหน้าเลยล่ะครับ
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีให้กับความภาคภูมิใจนี้
ที่น่าจะมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนี่แหละครับเจ้าบ่าว

คู่ที่สองคู่นี้เนี่ยสงสัยเจ้าบ่าวจะตื่นเต้นหนัก
ถึงกับมีอาการแบบนี้
เจ้าบ่าวครับไม่ต้องรีบไม่ต้องตื่นเต้น
เพราะหลังจากวันนี้พี่ได้ไหว้ทุกวันแน่นอนครับ
พอจบพิธีทางการแล้วก็ขอเข้าสู่ช่วงรีแลกของบ่าวสาวกันบ้าง
งานแต่งทั้งทีคู่นี้เขาก็ขอจัดเต็มหน่อยล่ะครับ
ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่สมศักดิ์ศรีลีลาดีทั้งคู่
ขออวยพรให้มีลูกหัวปีท้ายปีเลยนะครับ และปิดท้ายด้วยเจ้าสาวสุดแซ่บแห่งปีคน
นี้แต่งงานทั้งทีมันต้องปังแบบนี้นี่แหละครับ
ปังสมคำร่ำลือจริงล่ะครับ
เป็นเจ้าสาวที่แซ่บมาก
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับเบาสาวทุกคู่ด้วยนะครับ

ชอบที่คุณสามีรีบยกมือไหว้

เดี๋ยวฉันจะรอดูว่าคุณจะมีโอกาสได้ทำไหม